ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณรัศมีแขดาราพิธีกรชื่อดัง
โดยชายหนุ่มที่ชื่อว่าไฮโซแชมป์เนี่ยออกมาแถลงข่าวแล้วนะครับ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาหลายวันก่อน
วันนี้คุณรัศมีแขนี่ฮะก็มาแถลงข่าวพร้อมกับ เพื่อนรักนะฮะคุณต้นหอม

นะครับ รัศมีแขพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าในคืนวันนั้นที่ผับดังในเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
ที่เกิดเรื่องเกิดราวถูกทำร้ายจนไปแจ้งความเอาไว้แล้วเนี่ยนะฮะ

พอเดินเข้าไปถึงก็รู้สึกว่ามีของแข็งมากระแทกเข้าที่หน้า
ซึ่งไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ
หนักกว่าเดิมอีกทีแรกคิดว่าขวด
แต่ไม่ใช่ขวดนะฮะถูกตีเข้าไปด้วยแก้ว
คุณรัศมีแขบอกว่าที่ตกใจกว่าเดิมก็คือว่ามันเป็นแก้ว
ถ้าตอนที่ถูกตีเข้าไปที่ใบหน้าเนี่ย
ถ้าเศษแก้วมันกระเด็นเข้าตาเนี่ยมันไม่หนักกว่านี้เหรอ
นี่โดนขวดเข้าไปก็คือทีแรกคิดว่าขวดแบบจมูกแตกนะฮะ
นี่โดนแก้วนะครับ ซึ่งพอแขรู้ว่าเป็นแก้วแขก็ตกใจยิ่งมากขึ้นเพราะว่าถ้ามันแตก
แขและตาบอดอะไรเงี้ยแขก็แขก็กลัวมากกว่าขวดด้วยซ้ำแล้วก็ตกใจเพราะว่าเลือดอุ่นๆไหลออกจากจมูกอย่างเงี้ยพยายามจะเดินเข้าไปหาคนที่เขาเอาแก้วมาเขวี้ยงแขโดยที่แขก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยก็จะเอามือถือพยายามพยายามถ่ายให้ได้เพราะเรารู้สึกว่าเราถูกกระทำแล้วก็ถูกห้าม
ตอนนั้นคือโกรธอยู่แล้วแล้วก็แน่นอนล่ะพุ่งตรงไปหาเขา
แต่เขาวิ่งหนีขอบคุณที่วิ่งหนี
เพราะถ้าไม่วิ่งหนีเอาแขกไม่อยู่หอมบอกเลย
น้อง ผู้หญิงก็บอกแค่ว่าแฟนเขาเป็นคนขี้หึง
ที่ออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดนะหลังเกิดเหตุ
ได้พูดอธิบายประมาณว่าความจริงวันนั้นก็เคลียร์กันไปแล้วนะ
ทำไมเหมือนกับมันยังไม่จบ แล้วไปแจ้งความอย่างนี้นะครับ
คุณรัศมีแขบอกว่า คือคืนวันนั้นเนี่ยมีการเข้ามาขอโทษ
เคลียร์อะไรกันก็จริงแต่ก็เป็นลักษณะที่วันนั้น
คุณรัศมีแขกก็ถูกทำร้ายจนมีเลือดอาบที่ใบหน้า
แล้วก็อยู่ในอาการตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จะเกิดอะไรก็แบบโอเคโอเคได้ได้อะไรไว้ก่อนอะ
สุดท้ายนะครับพอรวบรวมสติได้มาพูดถึง

ทั้งตัวเองทั้งเพื่อนสนิทแล้วก็ครอบครัวเนี่ย
ตัดสินใจเข้าแจ้งความค่ะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่
ไม่ได้นะครับตัดสินใจเข้าแจ้งความ
เพราะว่าอย่างนี้ฮะคุณรัศมีแขบอกว่า
เพราะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันไม่ปลอดภัย
เราไม่ควรมาโดนใครทำร้ายร่างกายกันได้ง่ายแบบนี้ แต่ณวันนี้แขมีความรู้สึกว่าชีวิตตัวแขเองอะมันไม่ปลอดภัย เพราะ มันมันเลยทำให้แขค่อนข้างยังหวาดกลัวอยู่ความรู้สึกว่า คนเราอะพี่มันมีสิทธิ์
ที่จะสามารถใช้ชีวิตในที่สาธารณะได้อย่างปลอดภัย แล้วไม่ควรถูกกระทำแบบเช่นที่แขทำเพราะอย่างน้อยบ้านที่แขโดนทำแขไม่อยากให้เขาไปทำแบบนี้กับใครอีกแค่
ตอนนี้ยังมีอาการบาดเจ็บที่ใบหน้าอยู่นะครับ
ส่วนเรื่องการเยียวยาจากคู่กรณีนะครับ
รัศมีแขบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ
ความตั้งใจคือต้องการทำให้เรื่องนี้
เป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับถึงไปแจ้งความ
เพื่อนสนิทอย่างดีเจต้นหอมก็บอกว่าเรื่องการชดใช้เยียวยาเนี่ย
แม้จะไม่ใช่ประเด็นหลักแต่มันก็อยู่ในประเด็นเหมือนกันนะครับ
คือคุณต้นหอมเนี่ยบอกว่าในฐานะเพื่อนนะรู้สึกโกรธกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผลลัพธ์จากการกระทำในครั้งนี้ มันมีราคาที่ต้องจ่าย
และต้องการให้เหตุการณ์นี้เป็นมาตรฐานว่าทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องเคารพกฎหมาย
ว่าอ้าว คือเราก็ไม่ชอบสังคมอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะที่ ดูอยู่เหนือกฎหมายแล้วเราอยากศรัทธากฎหมายมากกว่านี้อยากให้ทุกคนเคารพไม่ว่าเป็นใครก็ตาม วันนี้ในการแถลงข่าวเนี่ยสื่อมวลชนก็เลยถามคุณรัศมีแขว่า
อยากฝากอะไรไปถึงคนที่มีพฤติกรรมลักษณะแบบ ใช้ความรุนแรงใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลไหมนะครับ
รัศมีแขบอกว่าคนเราเนี่ยนะครับ ถ้าไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เนี่ย
ต้องอยู่บ้าน คุณต้องอยู่บ้านคุณจะออกมาใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นในสังคมไม่ได้
เพราะคุณเป็นคนที่อันตรายต่อบุคคลอื่น
เอาจริงง่ายนะฮะถ้าคนเราเนี่ยถ้ารู้ว่าตัวเองออกไปแล้วไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้หรือว่าอะไรได้เนี่ย
อยู่บ้านครับอยู่บ้านไปเลยเพราะว่าคุณคือคนอันตรายของสังคม
อย่าออกมาใช้ชีวิตในสังคมฮะเพราะว่าคุณคือคนอันตรายต่อคนอื่น เอาเป็นว่าคุณรัศมีแขแจ้งความไว้แล้วนะฮะ เราก็ พยายามติดต่อต่อสายไปยังไฮโซแชมป์ นะแต่ว่าเขายังไม่ได้รับสายก็เลยยังไม่ได้พูดจาหรือว่าชี้แจงอะไรเพิ่มเติมหลังจากการแถลง ใช่ ค่ะ อืม